ซึ่งใช้เวลานานถึง ห้า ปี ตอนนี้ส่งภาพแรกมาให้ศึกษากันแล้วค่ะ
ที่เห็นนี่คือภาพถ่ายและส่งมาโดยกล้องของยานสำรวจอวกาศจูโน่
เป็นภาพที่แสดงให้เห็นถึงพื้นผิวของชั้นบรรยากาศบนดาวพฤหัสบดี
ดวงจันทร์บริวารขนาดใหญ่อีกสี่ดวงค่ะ
กล้องของยานจูโน่ได้เริ่มทำงานหลังจากที่ยานเคลื่อนตัวเข้าวงโคจรของดาวพฤหัสบดี
ขณะที่ยานอยู่ห่างจากดาวพฤหัสบดีในระยะ สี่จุดสาม ล้านกิโลเมตร
ขาออกจากวงโคจรที่ในตอนแรกจะใช้เวลา ห้าสิบสามจุดห้า วันในวงโคจรค่ะ
โดยยานจูโน่จะต้องปฏิบัติภารกิจถึง ยี่สิบ เดือนนะคะ เพื่อเคลื่อนที่เข้าวงโคจรทรงรี
ซึ่งเป็นการเคลื่อนที่วงโคจรแต่ละชั้นก็ต้องใช้เวลาเดินทาง สิบสี่ วัน
โดยจะต้องผ่านชั้นบรรยากาศที่มีก้อนเมฆหนาแน่นและมีสนามแม่เหล็กที่ค่อนข้างรุนแรง
เพื่อมุ่งหน้าเข้าไปยังวงโคจรที่ลึกลงไปถึงแกนกลางเพื่อที่จะพิสูจน์หาหลักฐานต่างๆ
เช่น การหาแหล่งน้ำบนดาวพฤหัสบดีที่มีชั้นบรรยากาศหนาแน่น
และจะสามารถหาคำตอบสำคัญได้ว่า ดาวเคราะห์ยักษ์ดวงนี้ได้ถือกำเนิดขึ้นมาเมื่อไหร่
หลังจากการเกิดของดวงอาทิตย์ค่ะ